ใหญ่คับฟ้าชักปืนยิงกาดผับ

เป็นลูกน้องของเจ้าแม่เงินกู้นอกระบบอยู่ที่เพชรบุรีนะคะ
นี่ค่ะกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้หมดเลยนะคะ
นี่คือริมถนนเพชรบุรีหาดเจ้า
ตำบลโพไร่หวานอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
อ่ามาแล้วผู้บาดเจ็บนี่ค่ะ นะฮะ
คนเจ็บเนี่ยชื่อว่าสุรสิทธิ์ภูลเกิดเป็นกาดรักษาความปลอดภัยของสถานบันเทิงแห่งหนึ่งนี่
หลังจากที่ถูกยิงแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนตำรวจในท้องที่
ก็ต้องตามไปที่โรงพยาบาลไปสอบปากคำคนเจ็บนะคะ
แล้วถามว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดจากเพียงแค่ว่ามองหน้ากันจริงเหรอ?
มันมีอะไรซับมันมีอะไรซ้อนมากกว่านั้นหรือเปล่า

ต้นเรื่องเนี่ยมาจากคนเจ็บเนี่ยก็คือนายสุรสิทธิ์เนี่ยนะคะ
เขาเป็นรอปภของกาดแห่งหนึ่งถูกไหม
เขาเห็นแฟนสาวของตัวเองมาร่วมงานวันเกิดของ
เจ้าแม่เงินกู้ที่ฉายาชื่อว่าทรายจัดหนัก
หรือชื่อจริงก็คือนางสาวจันเพลนั่นแหละค่ะ
คือเจ๊ทรายเนี่ยเคยเป็นเจ้าแม่เงินกู้คนดังที่ถูก

จำไม่ได้ไม่เป็นไรคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเนี่ย
คือเป็นคนดังในพื้นที่เป็นเจ้าแม่ปล่อยเงินกู้นะคะ
ทีนี้เขามีการจัดงานวันเกิดกัน
แฟนของนายสุรสิทธิ์เนี่ยก็ไปร่วมงานของเจ๊ทรายนี่แหละ
ส่วนสุรสิทธิ์ก็ทำงานอยู่ที่สถานบันเทิงอีกแห่ง

สุรสิทธิ์ทำไงก็เข้าไปทักทายแฟนสาวของตัวเองตามปกติเลยนะคะ
แต่ปรากฏว่าเห็นชายซึ่งเป็นคู่อริกันมา
มองหน้ามองหน้าทั้งที่ไม่ได้มีเรื่องราวทะเลาะกันเลยนะ
แต่เขาเคยมีเรื่องหมางใจกันมาก่อนค่ะ
ทีนี้เจ๊ใส่เห็นแล้วทรงไม่ดีท่าไม่ดีแล้วทำไงขอตัวกลับก่อน
ส่วนสุรสิทธิ์ก็เดินทางกลับพร้อมกับแฟนสาว
แฟนสาวของสุรสิทธิ์เนี่ยเป็นคนขับกระบะคันนี้หน้าจอเนี่ยนะคะ
แล้วสุรสิทธิ์นั่งสูบบุหรี่ที่หลังกระบะ
ออกจากร้านมาได้สักประมาณสองร้อยเมตรปรากฏว่า
มีฟอร์จูเนอร์สีดำตามมาประกบเลยค่ะ
แล้วยิงปั้งไปท้ายกระบะ
สุรสิทธิ์เนี่ยคือโดนกระสุนนะคะ
ถูกกระสุนทะลุกระจกด้านหน้ามาทะลุต้นแขนขวาของสุรสิทธิ์
ก่อนที่ฟอร์จูเนอร์เนี่ยจะขับรถหลบหนีไปนะคะ
ตำรวจสภเมืองเพชรบุรีก็มีการเชิญตัวแฟนสาวของสุรสิทธิ์เนี่ย
มาสอบปากคำสอบเครียดแล้วค่ะ
หลายชั่วโมงเลยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
ทีนี้พอสอบเสร็จปุ๊บแฟนสาวของคนเจ็บเนี่ยก็เดินทางกลับ
โดยที่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดกับสื่อนะคะ ครับ
ส่วนเจ๊ทรายทรายจัดหนัก
เจ้าแม่เงินกู้นอกระบบสุดท้ายแล้วตัดสินใจค่ะ
พาลูกน้องสองคนก็คือเป็นมือยิง
ชื่อว่านายชิดสนุพงศ์พุ่มจิตหรือว่าฟลุ๊กอายุยี่สิบสามปี

ก็คือนายคมสรรพงเทศหรือว่าต่องอายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะ
มาพร้อมกับทนายความมาแสดงตัวแล้วก็รับทราบข้อกล่าวหา
ทีนี้ไปถามชิศนุพงศ์หน่อยก่อเหตุจริงหรือเปล่า

ชิสนุพงศ์บอกว่ายอมรับว่าก่อเหตุจริง
แต่ว่าขณะก่อเหตุเนี่ยเจ๊ทรายไม่ได้อยู่บนรถด้วยนะคะ
เพราะว่าพาไปส่งกลับบ้านแล้วก็ย้อนกลับมาก่อเหตุค่ะ
ปมเหตุมาจากอะไรรู้ไหมถึงบอกไงว่าฟังให้จบ
มันไม่ใช่แค่ว่ามองหน้ากันแล้วไม่เรื่องกัน

ถึงขั้นยิงกันบาดเจ็บแบบนี้นะคะ
ย้อนกลับไปเมื่อ ห้าหก ปีก่อนทั้งคู่ทั้งสุรสิทธิ์
แล้วก็นายชิสนุพงศ์เนี่ยเขาเคยมีปัญหากันมาก่อน

แล้วปมเนี่ยมันก็อยู่ในใจมาตลอด
พอมาเจอหน้ากันคำเมนต์กันอีกค่ะ

สุดท้ายแล้วตำรวจในท้องที่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายคมสรร

ข้อหานักเนี่ยค่ะร่วมกันพยายามฆ่าคนอื่นโดยเจตนานะคะ

ส่วนคมสรรคนขับรถฟอร์จูเนอร์โดนไปหนึ่งข้อหานะคะ
สรุปก็คือไม่ชอบหน้ากันมาตั้งนานแล้วล่ะ

มีเรื่องกันมาอยู่แล้วแล้วพอยิ่งเห็นมองหน้ากันปุ๊บ